คุณผู้ชมคะเราพาไปดูที่บางแสนจังหวัดชนบุรีหน่อยค่ะ
เพราะว่ามันเกิดปรากฏการณ์หนึ่งคือน้ำทะเลมันหนุนขึ้นมาสูง
ริมชายหาดยาวเลยก็จะมีเตียงผ้าใบสีเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าต้องเร่งเก็บเตียงผ้าใบเหล่านี้
เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาถึงแล้วก็ได้รับผลกระทบ
โดยตอนนี้นักท่องเที่ยวไม่สามารถมานั่งพักผ่อนได้แล้วนะคะ
ครับ นี่ดูสิบรรยากาศเนี่ยนะคะ
ที่ชายหาดบางแสนตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ใช่ค่ะผู้ประกอบการเตียงผ้าใบเนี่ย
ก็ต้องรีบเร่งเก็บทั้งเตียงผ้าใบทั้งโต๊ะ
เพราะว่าน้ำทะเลมันขึ้นมาล้นหาดเลยนะคะ
สร้างความเสียหายให้กับเตียงผ้าใบแล้วก็โต๊ะ
มันลอยไปลงตามแนวชายหาดระยะทางนี่สามกิโลเมตรเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เขาจะมาใช้บริการเนี่ย
เขาก็มายืนดูนะถ่ายภาพลงโซเชียล
เพราะเขาบอกว่าเกิดมาไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
ว่าน้ำมันจะล้นชายหาดขึ้นมา
แล้วจะนั่งรับประทานอาหารอะไรตรงริมชายหาดเนี่ย

ซึ่งก็คาดว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
ซึ่งทางด้านผู้ประกอบการก็เผยว่าน้ำทะเลขึ้นสูงกว่าปกติจริง
ส่วนมากมันจะอยู่แค่ประมาณสักริมฝั่ง
แต่รอบนี้สูงขึ้นมาติดขอบถนนเลยค่ะ
จนทำให้ไม่สามารถที่จะให้นักท่องเที่ยวใช้บริการได้
ประกอบกับมีน้ำจืดไหลมาเป็นจำนวนมาก
ก็เลยทำให้น้ำทะเลล้นหาดบางแสนนะคะ
ส่วนผู้ที่ชอบการตกปลาก็มารวมตัวกัน
เพราะว่าทราบว่าปลาหลายชนิดเข้าบริเวณหาดแหลมแท่น
เพราะว่าน้ำมันเต็มตลิ่งแล้วก็ตกปลากันนะคะ
ปลาก็กินเบ็ดต่อเนื่องเลยได้ปลาเป็นจำนวนมากแบบนี้เลยค่ะ
พาไปดูด้านชายทะเลสัตหีบกันหน่อยนะคะ
ตั้งแต่เช้าแล้วน้ำทะเลหนุนสูง
ทำให้ประชาชนที่เขาอยู่ริมชายทะเลตลาดสัตหีบหมู่สองเนี่ย
โอ้โหดูสิคะต้องอบพยพสิ่งของหนีน้ำทะเล
แล้วก็คลื่นลมทะเลมันกระโชกแรง
บ้านเรือนพังเสียหายหลายครัวเรือนนะคะ
หลังจากที่ตารางน้ำขึ้นน้ำลงของกรมอุทกศาสตร์
กองทัพเรือประกาศเอาไว้ว่าอ่าวสัตหีบเนี่ย
น้ำจะขึ้นสูงสุดในรอบ สามถึงสี่ วันนี้
ก็คือความสูง สาม เมตรกว่านะคะ
ระดับน้ำเนี่ยจะขึ้นสูงประมาณ สาม เมตร ไปจนถึงวันที่ เก้า มกราคม
แล้วก็ระดับน้ำจะลงไปอยู่ในสภาวะปกติก็คือ หนึ่ง เมตร
โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน
ตำบลในอำเภอสัตหีบที่ติดทะเลนะคะ

ส่วนมากจะเป็นบ้านที่อยู่ติดชายทะเล

แล้วก็อาจจะถูกแรงของคลื่นซัดกระแทกจนได้รับความเสียหาย

เรือประมงพื้นบ้านที่เขาจอดทอดสมอทิ้งไว้

โดยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหาย
เพื่อที่จะช่วยเหลือเบื้องต้นต่อไปด้วยนะคะ